คุณผู้ชมครับถ้าพูดถึงวัดเล่งเน่ยยี่
วันนี้เองที่เยาวราชคนค่อนข้างเยอะทีเดียว
แต่จากเยาวราชเราเห็นบรรยากาศแล้ว
ตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาเกือบตลอดทั้งวัน
พาคุณผู้ชมไปดูกันต่ออีกหนึ่งจุดครับ

วัดบรมราชากาญจนาภิเษกหรือว่าเล่งเน่ยยี่
สอง โอ้โหโอโถงกว้างใหญ่ไพศาล
ปีนี้หลายคนก็มุ่งหน้าไป
แตกต่างคือสีของเสื้อผ้าจะเน้นโทนสีขาวสีดำ

ปีนี้ก็ถือว่าทุกคนร่วมกัน
แสดงความอาลัยในหลวงรัชกาลที่ เก้า นะครับ
รวมทั้งทุกคนก็มุ่งหน้าไป

เดี๋ยวเราไปติดตามบรรยากาศพร้อมๆกันกับคุณพิมรจิต
เอื้อวงชัยรายงานจากวัดเล่งเน่ยยี่สองครับ

ในค่ำคืนนี้ค่ะช่วงเวลาประมาณห้าทุ่มครึ่งนะคะ
ถือว่าเป็นเริกดีที่ทางวัดจะทำการสวดต้อนรับ
เทพเจ้าไฉสิงเอี๊ยะเทพเจ้าแห่งโชคลาภ
ทำให้ที่วัดบรมราชากาญจนาพิเศษอนุสรแห่งนี้
คาคร่ำไปด้วยประชาชนชาวไทยเชื้อสายจีน
ที่เดินทางมากราบไหว้ขอพรกันเป็นจำนวนมากค่ะ
วันนี้หลายครอบครัวมาทำบุญเสริมดวงชะตากันที่วัดเล่งเนยยี่สองบางบัวทอง
ในวันเริ่มต้นปีใหม่ของชาวไทยเชื้อสายจีน
เทศกาลตรุษจีนในทุกปีที่ผ่านมาจะเน้นการสวมใส่เสื้อผ้าที่มีสีมงคลอย่างสีแดงนะคะ
แต่ประชาชนที่เดินทางมาไหว้พระขอพรที่นี่ส่วนใหญ่ยังคงใส่ชุดขาวและดำ
เพื่อร่วมแสดงความอาลัยต่อการเสด็จสวรรคตในหลวงรัชกาลที่เก้าค่ะ
หลายคนมากันเป็นครอบครัวใหญ่เพราะว่าเป็นวันที่ได้อยู่กันอย่างพร้อมหน้าพร้อมตา
เพื่อทำกิจกรรมต่างที่ทางวัดได้จัดขึ้นนะคะ
ทั้งการปิดทองพระประจำวันเกิดและปิดทองรอยพระพุทธบาทเพื่อเสริมความเป็นสิริมงคลให้กับชีวิตค่ะ
การทำบุญลอยประทีปเพื่อปลดปล่อยความทุกข์ความโศกต่างๆให้ลอยไปกับน้ำและขอพรกับเจ้าแม่กวนอิมค่ะ
ส่วนกิจกรรมที่ประชาชนให้ความสนใจมากที่สุดในปีนี้ก็คือพิธีแก้ชงนะคะ
ฝากดวงชะตาให้กับเทพเจ้าไทยสวยเอี๊ยะคุ้มครองด้วยการบูชาชุดสะเดาะเคราะห์แก้ชงชุดละหนึ่งร้อยบาท
เขียนชื่อนามสกุลอายุวันเดือนปีและเวลาเกิดพร้อมกับทูบสามดอก
แล้วนำชุดแก้ชงปัด สิบสาม ครั้งไหว้เทพเจ้าไทสวยเอี๊ยะให้คุ้มครองดวงชะตาแคล้วคลาดปลอดภัยและเจริญรุ่งเรืองตลอดทั้งปีค่ะ
มากับสามีค่ะกับลูกสาว

มาแทบทุกปีอะค่ะเพราะว่าบางทีญาติคนอื่นเราก็มาทำแทนให้อะไรอย่างเงี้ยถ้าไม่ตรงกับเราเองนะแต่ปีนี้พอดีตรงกับตัวเองก็เลยมา
ก็เกิดความสบายใจมีความสิริมงคลขึ้นกับชีวิตนะคะก็ปีหนึ่ง มาไหว้มันก็เป็นมงคลกับชีวิตแหละอยู่แล้วอะค่ะ
พิธีแก้ชงส่วนใหญ่จะเริ่มในวันชิวหยีหลังวันตรุษจีนหนึ่งวันนะคะ
ซึ่งในวันนี้ก็ปีนี้นะคะตรงกับวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม
โดยในวันพรุ่งนี้ ยี่สิบแปด มกราคม ทางวัดจะงดการทำพิธีแก้ชง
เพราะเชื่อว่าเป็นวันที่ทุกคนมีดวงชะตาที่ดี
และเป็นวันแห่งความมงคลนั่นเองค่ะ

ที่จะมีการสวดต้อนรับเทพเจ้าไฉสิงเอี๊ยะเทพเจ้าแห่งโชคลาภ
หลักในการไหว้ที่ถูกต้องจะต้องทำอย่างไร
ติดตามได้กับคุณกมลวันการีพัฒน์ค่ะ

เป็นเทพเจ้าที่ชาวจีนให้ความสำคัญมากที่สุด
ในการเริ่มต้นเข้าสู่ปีนักศัตริย์ใหม่

บันดาลความมั่งมีศรีสุขมีโชคลาภ
และร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองค่ะ
ค่ำคืนนี้ที่วัดบรมราชากาญจนาพิเศษกอนุสรณ์
จะจัดพิธีไหว้เทพเจ้าแห่งโชคลาภ

คือช่วงกลางดึกของวันศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้า
ตั้งแต่ห้าทุ่มครึ่งไปจนถึงเที่ยงคืนครึ่ง
เพราะเป็นช่วงเวลาที่ฟ้าเปิดค่ะ

ถังเงินถังทองกระทงทอง
เปรียบเสมือนการได้เงินเป็นถุงเป็นถัง
ส้มสี่ลูกทูบเก้าดอกและเทียงเถาจี้
หรือกระดาษไหว้ขอพรให้มีความแคล้วคลาดปลอดภัย

คุณผู้ชมอาจนำสิ่งของที่เกี่ยวข้องกับเงินทอง

นำมาไหว้เทพเจ้าแห่งโชคลาภได้นะคะ
เพราะมีความเชื่อว่าจะช่วยเรียกทรัพย์
และเสริมความมั่งคั่งร่ำรวยค่ะ
จากนั้นนำขึ้นไปไหว้พระประธาน

สำหรับปีรกา สองพันห้าร้อยหกสิบ นี้
เชื่อว่าทิศมงคลในการไหว้เทพเจ้าแห่งโชคลาภ

เราก็จะเอียงตัวมาทางทิศตะวันออกเฉียงใต้
เพื่อขอพรให้เฮงรับตุดจีนกันทั่วหน้า

ถือเป็นการเริ่มต้นปีใหม่ที่ดีค่ะ
กมลวรรณการีพัฒน์ข่าวไทยทีวีรายงาน

เทพเจ้าไฉสิงเอี๊ยะเทพเจ้าแห่งโชคลาภแล้ว
ในค่ำคืนนี้ก็จะมีการสวดบูชา
เพื่อถวายพระราชกุศลแด่ในหลวงราชการที่เก้า
และเทิดพระเกียรติในหลวงรัชกาลที่สิบไปพร้อมกันค่ะ

สวัสดีปีใหม่ขอให้เจริญรุ่งเรืองกันทั่วหน้านะคะ
พิมรจิตเอื้อวงชัยข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากวัดบรมราชากาญจนาภิเษกอนุสรณ์ค่ะ